คราวนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ไปลักทรัพย์ในหอพักที่ปทุมที่ปทุมธานีขึ้นนะคะ
ซึ่งทางด้านเจ้าของหอเขาบอกว่าเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
ปลายเดือนตุลาคมเนี่ยนะมาก่อเหตุแล้วรอบหนึ่ง
แล้วห่างกันอาทิตย์หนึ่งก็มาก่อเหตุอีกรอบหนึ่ง
คนร้ายเนี่ยเป็นคนเดียวกันกล้องวงจรปิดจับภาพได้แต่ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมเป็นเจ้าของหอพักก็คือนางสาวพัทราพรรูปขำดี
เจ้าของหอพักอยู่ในซอยไทยธานี สิบเจ็ด นะคะ
ซึ่งหอนี้เขาอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เธอเนี่ยมีการโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเตือนภัยว่ามีคนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุ
งัดห้องพักของผู้เช่าเนี่ยสองครั้ง ระยะเวลาห่างกันประมาณหนึ่งสัปดาห์
แล้วนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้เนี่ยนะคะ
คนร้ายได้อะไรไปบ้างล่ะทรัพย์สินหลายรายการเลย
รวมแล้วเนี่ยมูลค่าหมื่นกว่าบาท
แต่เจ้าของหอบอกว่าที่ปวดใจเนี่ยคือคนร้ายเนี่ยนะ
เขาถอดรองเท้าทิ้งเหมือนกับทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าค่ะ
แล้วก็อยากให้ชาวเน็ตเนี่ยถ้าเห็นภาพเห็นพฤติกรรมของคนร้ายแล้ว
แจ้งมาหน่อยเถอะจะได้ให้ตำรวจไปจับกลุ่ม
ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะสามารถบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้
ก็เห็นเป็นผู้ชายอายุประมาณนักสามสิบห้าปี
รอบแรกที่มาก่อเหตุคือวันที่ สามสิบ ตุลาคม
แล้วหลังจากนั้นก็มาก่อเหตุอีกหกพฤศจิกายนค่ะ

เอาฟังเจ้าของหอพักเขาเตือนหน่อยค่ะ ครั้งแรกตอนตีสองสิบห้าครั้งที่สองก็ช่วงตีสองครึ่งค่ะ อ่าคนละวัน แต่ ของวันเดียวกัน ขอคนละวัน
เจ้าของหอก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้มีการแจ้ง
ความเอาไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ

พอหลังจากที่เธอโพสต์คลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปเนี่ย
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าผู้ชายคนนี้
เคยไปลักทรัพย์ในหอพักหลายต่อหลายแห่งแล้ว
นิคมอุตสาหกรรมนวนครเนี่ยล่าสุดเจ้าของหอก็เลยบอกว่ากลัวไง
กลัวเรื่องความปลอดภัยเลยเอามีการถ่ายภาพ
เอาภาพเนี่ยปริ้นต์ภาพมาประกาศติดเอาไว้หน้าหอพัก
แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับด้วยนะคะจะให้เงิน หนึ่งพัน บาท
คุณผู้ชมถ้าเกิดใครเจอแจ้งเบาะแสได้นะคะ
แจ้งที่เจ้าของหอพักก็ได้หรือว่าตำรวจสภในพื้นที่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ครับ